พูดถึงเรื่องของกระทงถือว่าสำคัญเช่นกัน
วันพุธนี้ค่ะควรที่จะเลือกใช้กระทงที่ผลิตจากวัสดุทางธรรมชาติ
และจากเรื่องนี้เองค่ะกรมควบคุมมลพิษก็ได้ออกมา
เชิญชวนประชาชนให้เลือกใช้กระทงที่ผลิตขึ้นจากวัสดุที่เหมาะสม
ตามสภาพของพื้นที่นะคะรวมทั้งย่อยสลายได้ตามธรรมชาติด้วยนะคะ
เพื่อป้องกันปัญหาสิ่งแวดล้อมที่อาจจะขึ้นเกิดขึ้นกับแหล่งน้ำในช่วงหน้าด้วยค่ะ
นายวิจารณ์ สิมาฉายาอธิบดีกรมควบคุมมลพิษหรือว่าคอพกล่าวว่า
เนื่องในเทศกาลลอยกระทงปี สองพันห้าร้อย
เพื่อเป็นการสืบสารวัฒนธรรมไทยและรักษาสิ่งแวดล้อม
คพได้เชิญชวนประชาชนลอยกระทงรักสิ่งแวดล้อม
โดยชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องช่วยกันรณรงค์ให้ประชาชน
เลือกใช้วัสดุทำกระทงให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่
วัสดุที่หาง่ายราคาถูกและเป็นวัสดุที่ย่อยสลายได้ในธรรมชาติ
เช่นกาบกล้วยดอกไม้และใบตอง
ควรหลีกเลี่ยงการใช้วัสดุจากโฟมและพลาสติก
เพราะว่าใช้เวลาในการย่อยสลายนานมาก
และเป็นอันตรายกับสัตว์น้ำรวมถึงกระทงจากขนมปัง
หากอยู่ในแหล่งน้ำปิดได้แก่สระน้ำในวัดหนองน้ำ
แม้สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ
แต่หากมีปริมาณมากก็จะเป็นสาเหตุทำให้น้ำนั้นเน่าเสียได้เหมือนกันนะคะ
ทั้งนี้ค่ะจากสถิติการจัดเก็บกระทงในเขตกรุงเทพมหานครปี สองพันห้า
จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบว่าสัดส่วนกระทงที่ทำจากโฟม
มีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่อง

ที่มีกระทงทำจากโฟมจำนวน ห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด ใบ คิดเป็นร้อยละสิบแปดนะคะ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ มีจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด ใบ คิดเป็นร้อยละ สิบสี่
ส่วนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ มีกระทงจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบแปด ใบ คิดเป็นร้อยละสิบสองนะคะ
และปีที่แล้วค่ะมีกระทงจำนวน เก้าหมื่นหกพันหกสิบเก้า ใบ คิดเป็นร้อยละสิบนะคะ
แม้ว่าสถิติการใช้โฟมจะลดลงนะคะ
แต่เพื่อลดปัญหามลพิษที่จะเกิดขึ้นกับแหล่งน้ำในระยะต่อไป
คอพจึงขอความร่วมมือจากประชาชนให้ใส่ใจสิ่งแวดล้อมค่ะ
เพื่อลดการใช้การหาวิธีกำจัดหรือนำกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างเหมาะสมค่ะ